เพลงนี้เคยเอาไปประกวดเมื่อประมาณสามสี่ปีที่แล้วครับ

เพลงนี้คือน้องพ่อแม่อดกันทั้งวัน

เพื่อเหลือเงินไปซื้อน้ำให้หนูขึ้นไปร้องเพลงนี้

คือเพลงนี้คือน้องเบ้นเขาเคยใช้ประกวดแล้วเขาเคยมีแผลค่ะ

จากที่ว่าเป็นตัวเต็งจะได้ที่หนึ่งก็พลิกตกรอบไปเลย

ยังไงผมก็จะทำให้เต็มที่
ทำไมตอนร้องเสร็จแล้วรู้สึกไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่

ร้อง